เราจะเห็นคนอยู่อย่างเดียวดายมากขึ้นนะคุณนัทพงศ์
แม่นะคะป่วยลูกไม่มีคนดูแล
หรือบางทีลูกป่วยยังเป็นเด็กตัวเล็ก
ก็ต้องเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปรักษาไปอยู่กับคุณหมอแบบนี้ค่ะ
เราจะเห็นชีวิตแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยนะคะ
อย่างกรณีนี้ค่ะเป็นเรื่องของน้องบีมค่ะ
น้องบีมเนี่ยอายุสิบขวบเท่านั้นคุณผู้ชมนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่พ่อกับแม่ติดโควิด
น้องบีมก็เลยต้องอยู่คนเดียว
เพราะว่าคนเดียวพ่อแม่เนี่ยเขาต้องแยกตัวไปกักตัวนะคะ
น้องก็อยู่คนเดียวแบบนี้นะคะอยู่บ้านคนเดียว

คือเด็กยุคนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้กันเยอะมากจริงนะคะ
ซึ่งล่าสุดก็ต้องบอกว่ามีคนเข้าไปช่วยแล้วนะคะ
นี่เป็นภาพขณะที่นายขวัญเลิศพานิชมาศนะคะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเขตห้าอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปให้ความช่วยเหลือค่ะก็เอาอาหารเอานมเอาน้ำเอายา
สิ่งของจำเป็นอื่นมามอบให้กับน้องบีมนะคะ
ขวบอยู่บ้านคนเดียวในโครงการบ้านเอื้ออาทรไร่กล้วยนะคะ
ที่อำเภอศรีราชาแม่ติดโควิด
ถึงแม้ว่าจะยังไม่ติดแต่หมอไม่ให้กลับบ้าน
ให้กักตัวอยู่ที่อำเภอศรีชังตามสิทธิ์การรักษา

เพื่อนบ้านก็โอ้โหเห็นใจเลยอะสงสารเลย
ช่วยกันแจ้งขอความช่วยเหลือจนเนี่ยค่ะ
สสรับรู้แล้วก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยค่ะ
สสขวัญเลิศรับดูแลน้องบีมให้อยู่ในความดูแลของตนเป็นการชั่วคราว
ก็ให้ทีมงานคอยส่งข้าวส่งน้ำส่งขนมทุกมื้อนะคะ
ตลอดเวลาที่พ่อแม่ยังต้องรักษาตัว
แล้วก็จะให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ

อาการของน้องบีมเนี่ยนะคะก็คือมีไข้ต่ำนะคะ
ทางสสก็ย้ำบอกว่าถ้าต้องการอะไรเพิ่ม
หรือมีไข้รุนแรงก็ขอความช่วยเหลือได้ทันที
แล้วก็ฝากเพื่อนบ้านช่วยเป็นหูเป็นตาอีกทางหนึ่งนะคะ
รวมถึงส่งข่าวไปถึงพ่อแม่ของน้อง
แล้วก็โพสต์แจ้งประชาชนที่มีความเป็นห่วงจะได้สบายใจด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะต้องถึงสอสอต้องถึงพัฒนาสังคมจังหวัดด้วยนะคะ
ฝากดูแลคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะเด็กที่ต้องอยู่คนเดียว
เพราะว่าพ่อแม่ติดโควิดนี่แหละค่ะ